ส่วนประชาชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ
เมื่อวานนี้นายเจินดาดายกว่างประธานาธิบดีเวียดนาม
ได้ลงนามแสดงความอาลัยในสมุดหลวงที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงฮานอย
เมื่อวานนี้นายมานพชัยวงภักดีเอกอัครราชทูตไทยณกรุงฮานอย
ได้ให้การต้อนรับนายเจินดายกว่างประธานาธิบดีเวียดนาม
และคณะผู้แทนระดับสูงของรัฐรัฐสภาและรัฐบาลของเวียดนาม
ที่เดินทางมาร่วมถวายพวงมาลาและถวายสการะ
เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงฮานอย
นอกจากนี้ยังมีเอกอัครราชทูตจีนและเอกอัครราชทูตอีกหลายประเทศ
ประจำการในกรุงฮานอยรวมทั้งชาวไทยและชาวเวียดนามอีกจำนวนมาก
ที่เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย
เช่นเดียวกับชาวไทยจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น
เพื่อร่วมลงนามแสดงความอาลัยในสมุดหลวง
และถวายสการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียว
จะมีการนิมนต์พระภิกษุจำนวนสิบรูปมาทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
ขณะที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาชาวไทยในสิงคโปร์กว่า สองพันห้าร้อย คน
ได้ร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสิงคโปร์
ได้ร่วมให้บริการประชาชนด้วยการเช่ารถรับส่งแรงงานไทย
ที่ทำงานในสิงคโปร์กว่า สี่ร้อย คน
ไปยังสถานเอกอัครราชทูต
โดยสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศสิงคโปร์
จะเปิดให้ประชาชนสามารถร่วมลงนามแสดงความอาลัยในสมุดหลวง
ต่อหน้าพระบรมศาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ส่วนที่สหรัฐอเมริกาชาวไทยในนครนิวยอร์กหลายร้อยคน
ได้ร่วมแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่จตุรัสยูเนียนโดยมีการยืนสงบนิ่ง
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์เป็นเวลาเก้านาที
และร่วมวางเทียนเป็นรูปเลขเก้า
ขณะที่ในประเทศฝรั่งเศสชาวไทยกว่าหนึ่งร้อยคน
ที่อาศัยอยู่ในกรุงปารีสได้ออกมารวมตัวกันที่
จตุรัสทรูคาเดโรเพื่อร่วมแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ด้วยการจุดเทียนและร้องเพลงสันเสริญพระบารมี
เช่นเดียวกับที่นครมิลานของอิตาลี
กลุ่มนักเรียนไทยจากมหาวิทยาลัยโดมุสนาบาโปลิเทคนิโค
รวมตัวกันที่บริเวณด้านหน้า
มหาวิหารดูโอโมแห่งมิลาน

ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยการจุดเทียนและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเช่นกันค่ะ